ไปดูควันหลงลอยกระทงกันหน่อยนะคะแต่ว่าลอยกระทงแล้วเนี่ย
ตกเรื่อยตกยังออกกันตลอดเลยแล้วก็บางพื้นที่ก็มีคนเสียชีวิตด้วย

เขามีการจัดงานลอยกระทงกันค่อนข้างสวยงามตามประเพณีเลยล่ะ
แต่ปรากฏว่ามีเหตุยิงกันเกิดขึ้นเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องนะคะ
ทะเลาะกันรุ่นพี่จะเข้าไปช่วยเคลียร์ปัญหาให้กลายเป็นว่าถูกยิงกลับมา
เป็นการกระหน่ำยิงจนเสียชีวิตในที่เกิดเหตุค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นสี่ทุ่มเมื่อวานนี้นะคะ
ตำรวจสพท่าเรือพร้อมกับเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน ลงพื้นที่ตรวจสอบเหตุคนยิงกันในงานลอยกระทง
หน้าสำนักงานเทศบาลตำบลท่าเรือค่ะ ในที่เกิดเหตุเนี่ยมีกองเลือดขนาดใหญ่นะคะ
แล้วก็มีปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามมตกอยู่แปดปลอกหัวกระสุนอีกสามหัวค่ะ
เจ้าหน้าที่เขาก็ถ่ายภาพแล้วก็เก็บของกลางเอาไว้เป็นหลักฐาน มีคนบาดเจ็บคือนายเกษมศักดิ์สวัสดิ์รักษาหรือไนโก้นะคะ
เป็นชาวอำเภอท่าเรือถูกยิงบาดเจ็บสาหัสซึ่งเจ้าหน้าที่ก็นำตัวส่งโรงพยาบาลไปก่อนหน้านี้แล้ว
แต่สุดท้ายเสียชีวิตค่ะ คนนี้ถูกยิงเข้าที่หน้าอกด้านขวาสองนัด
หัวเข่าทั้งสองข้างสามนัดแขนขวาอีกสองนัดรวมเป็นทั้งหมดเจ็ดนัดด้วยกันนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกธีรวุฒิแสงมณีผู้กำกับการสพท่าเรือบอกว่า
สอบสวนเบื้องต้นเนี่ยรู้มาว่านายกิติศักดิ์สุทธิดีหรือนายหนึ่งซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่เทศกิจเทศบาลท่าเรือนที่มาดูแลพื้นที่เกิดเหตุเนี่ย
รู้จักกันกับผู้ตายหรือว่าไนโก้เป็นอย่างดีแต่ปรากฏว่าทะเลาะกันเองค่ะ
ทะเลาะกันเองแล้วก็เกิดเป็นเหตุบานปลายขึ้นนายหนึ่งเนี่ยใช้อาวุธปืนยิงไนโก้แล้วก็หลบหนีไป
ซึ่งตำรวจชุดสืบสวนก็รีบลงพื้นที่ไปบ้านพักของนายหนึ่งแล้วนะคะแต่ว่าไม่เจอตัวค่ะ
ก็ประสานผู้บังคับบัญชาให้มอบให้ส่งตัวมาบอกว่าให้มามอบตัวซะ
เราส่งทีมข่าวลงพื้นที่จุดเกิดเหตุนะคะที่ลานปูนหน้าสำนักงานเทศบาลตำบลท่าเรือ
ก็เห็นว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยมีการทำความสะอาดล้างคราบเลือดออกหมดแล้ว
เหลือแต่รอยวงกลมสีขาวที่เป็นตำแหน่งปลอกกระสุนปืนที่เจ้าหน้าที่เขาทำสัญลักษณ์เอาไว้
ทีมข่าวไปสอบถามนายประสิทธิ์พุ่มพวงคนที่อยู่ในเหตุการณ์แล้วก็รู้จักกับไนโก้
รวมถึงในหนึ่งก็คือทั้งผู้ตายและผู้ก่อเหตุเขาบอกว่าเขาเป็นเพื่อนรุ่นน้องของทั้งสองคนค่ะ
นายประสิทธิ์เล่าให้ฟังบอกว่า เมื่อคืนไปเที่ยวงานลอยกระทงกันก็ไปเจอในหนึ่ง
พอเจอกันเนี่ยนายหนึ่งมาแกล้ง แกล้งดึงกางเกงข้างหลังคือดึงกางเกงขึ้นอะ ค่ะ
เอวกางเกงขึ้นนะคะอย่างแรงจนมันรั้งขึ้นไปอะเขาบอกเขาเจ็บ
เขาก็เลยเหมือนกับไม่พอใจหันไปถามว่าพี่ผมเจ็บทำไมเล่นแรงจังอะ
หนึ่งก็เลยถามกลับมาว่าทำไมเล่นไม่ได้เหรอ
แล้วก็เห็นว่าในหนึ่งเนี่ยเริ่มจะมีอารมณ์ก็เลยเดินหนีออกมา
ตั้งใจว่าไม่เอาดีกว่าไปลอยกระทงดีกว่าแต่ในหนึ่งก็เดินตามแล้วเดินมาตบบ้องหูเขาค่ะ
เขาก็หันไปถามอีกว่าพี่ทำผมทำไมนี่ผมน้องพี่นะ
นายหนึ่งยิ่งไม่พอใจตบหน้าเขาไปอีกสองครั้ง
ตอนนี้เขาบอกว่าไม่พอใจแล้วตัวเขาเองก็ไม่พอใจแล้ว
ก็เลยไปเรียกพี่ที่รู้จักกันมาพูดคุยแล้วก็เคลียร์กับในหนึ่ง
เคลียร์กันได้แล้วนะคะแล้วก็แยกย้ายกันไป
จากนั้นไนโก้ตามมาทีหลังค่ะไม่ได้รู้เรื่องราวอะไร
แต่มาถึงเนี่ยก็เดินเข้าไปถามในหนึ่งเลยถามเฉยว่ามีเรื่องอะไรกัน
เท่านั้นแหละก็ไม่รู้คุยกันอีท่าไหนค่ะกลายเป็นทะเลาะกันขึ้นมา
ท้าต่อยกันขึ้นมาทุกคนก็เข้าไปห้ามปรามจนเคลียร์กระจบแยกย้ายกันแล้วด้วยนะ
แยกย้ายกันไปสองรอบแล้วนะคะจังหวะไนโก้กำลังจะเดินกลับไปที่รถ
อยู่ในหนึ่งเดินอ้อมไปข้างหน้าไนโก้แล้วเอาปืนยิงใส่เลยค่ะ
ยิงไปสองนัดแรกไนโก้ก็ล้มลงทีเนี้ยในหนึ่งอะยิงซ้ำเลยอะ
ไนโก้ล้มลงไปแล้วอะค่ะแล้วก็อาศัยช่วงชุนละมุนหลบหนีไปนะคะ
สำหรับสาเหตุนายประสิทธิ์บอกว่าจริงแล้วคนต้นเรื่องที่ทะเลาะกับนายหนึ่งเนี่ย
น่าจะเป็นเขานะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอีท่าไหนนะคะ
แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าในหนึ่งกับไนโก้เนี่ยเคยมีปัญหากันมาก่อนหรือเปล่า
เพราะว่าจริงจริงแล้วเขาก็สนิทกันรู้จักกันเป็นอย่างดีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอะ
เขารู้สึกว่าเขาเป็นต้นเหตุเขาทำให้ไนโก้ต้องเสียชีวิต
เขาก็รู้สึกว่าเสียใจมากนี่ตั้งใจว่าจะบวชให้กับไนโก้ด้วยค่ะ
ก็คือเขามามาหยอกล้อกันนี่แหละครับผมเขาก็มีอารมณ์ใส่ผมอะไรประมาณเนี้ยครับ
พอมีอารมณ์ปุ๊บผมก็เดินหนีเขาแล้วใช่ไหมครับ
พอเดินหนีเขาแล้วปุ๊บเขาก็เหมือนเดินมาตามเรื่องเราอีก
ติดเรื่องเราอีกพอติดเรื่องเราปุ๊บเราก็พี่มาตบผมเรื่องอะไร
ก็ตบผมสามสี่ทีก็มีบาดแผลที่ปากแล้วก็ที่ใบหู
แล้วพี่คนที่เสียชีวิตเนี่ยเขาก็เห็นว่าผมโดนโดนโดนโดนไอ้นี่อยู่
เขาก็เข้ามาบอกว่าใครทำร้ายอะไรอย่างเงี้ยครับอ่าเขาก็เข้าไปคุยกัน
พอคุยกันปุ๊บพอคุยกันปุ๊บมันทุกอย่างคือเคลียร์แล้วเคลียร์แล้ว
จบแล้วปุ๊บพอเคลียร์แล้วปุ๊บก็มีการตะโกนท้ากัน พี่คนพี่คนที่ยิง
ท้าบอกว่ามามึงนะมึงแน่จริงมึงออกมานี่มึงออกมากับกูนี่
อ่าครับแล้วก็คือต่างคนต่างกันกันกลับเพื่อพี่อะไรพอแล้ว
อะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่เขาก็เดินอ้อมมาดักยิงก็คือเขายิงปุ๊บนัดแรก
ยิงปุ๊บพี่พี่ชายเขาล้มไปพี่พี่คนที่ตายล้มไปใช่ไหมครับ
แล้วเขายิงซ้ำหลายนัดครับเดี๋ยวก็คงต้องขอเข้าไปขอโทษเขาครับ
ว่าจะตั้งใจว่าจะบวชให้พี่เขา ครับผม เรารู้สึกผิดพอสมควร
ทีนี้ทีมข่าวเราได้คลิปเหตุการณ์ช่วงที่ไนโก้ผู้ตายเข้ามาพูดคุยเคลียร์กับในหนึ่งคนเกาะเหตุด้วยนะคุณผู้ชม
นี่คนที่ยืนหันหลังเสื้อดำคือในหนึ่งนะคะคนก่อเหตุลูกศรสีแดง
ส่วนไนโก้คือคนที่ใส่ขาสั้นสวมหมวกที่ลูกศรสีเขียวชี้อยู่
ก็เคลียร์กันจนกระทั่งมีการโต้เถียงเริ่มรุนแรงขึ้นแล้วก็มีคนที่สวมเสื้อสีแดงเนี่ยค่ะเข้ามาขวางห้ามไม่ให้ทั้งคู่มีเรื่องกัน
แล้วคุณผู้ชมดูก็คุยกันอยู่สักพักนึงก็มีคนมาพยายามห้ามสักพักจะเห็นว่าในหนึ่งเนี่ยเดินออกไป
ขออภัยค่ะไนโก้นะคะที่เดินออกไปนี่ค่ะนี่ค่ะเห็นไหมไนโก้หันหลังแล้วแล้วก็เดินออกไปพ้นจากเฟรมแล้ว
ตอนแรกก็คิดว่าน่าจะจบลงที่ตรงนี้แต่กลายเป็นว่ามันไม่จบนะคะ
นายวัญชัยนาคเจริญรุ่นน้องอีกคนที่ได้รับบาดเจ็บเขาก็เล่าบอกว่าวันนั้นเขาก็ไปเที่ยวงานลอยกระทงกับนายประสิทธิ์นี่แหละแล้วก็ไปเจอในหนึ่ง
ตอนนั้นยังใส่ชุดทำงานอยู่เลยนะคะชุดพนักงานเทศกิจพอเจอกันเนี่ยนายหนึ่งก็เข้ามากอดนายประสิทธิ์แล้วก็ดึงกางเกงยีนนายประสิทธิ์ขึ้นก็ตรงกันกับที่นายประสิทธิ์เล่าอะแหละ
พอนายประสิทธิ์บอกว่าเจ็บในหนึ่งก็ไม่พอใจแล้วก็เนี่ยที่ว่าตบบ้องหูเขาแล้วก็ตบหน้าเขา
ส่วนไนโก้มาลอยกระทงพอรู้ว่ามีเรื่องกันก็เลยตั้งใจจะมาเคลียร์ให้ก็เป็นพี่เป็นน้องกันรู้จักกันหมดนะคะ
แต่กลายเป็นว่าไม่รู้เคลียร์อีท่าไหนมาทะเลาะกันแล้วก็บานปลายแบบนี้นะคะ
คือเขาบอกว่าจริงแล้วเนี่ยมันน่าจะจบลงตั้งแต่ที่เคลียร์กันแล้วเพราะว่าไนโก้ก็เดินออกไปจะไปขึ้นรถอยู่แล้วอะ
กลายเป็นว่าในหนึ่งมาดักรออยู่ตรงที่รถของไนโก้แล้วก็เอาปืนยิงใส่ไนโก้จนล้มแล้วก็ยิงซ้ำอีกหลายนัดนะคะ
ตัวเขาเนี่ยที่บาดเจ็บเพราะว่าเขาเดินตามหลังมาก็ถูกสะเก็ดกระสุนปืนกระเด็นเข้าขาทั้งสองข้างนะคะ
สาเหตุ นายวันชัยก็บอกไม่รู้เหมือนกันพี่ไม่รู้จริงๆว่าเกี่ยวกับอะไรแต่ว่าเรื่องหนึ่งที่ผมพอจะนึกออกอันนี้คือที่นายวันชัยพูดนะ ศักดิ์ศรีหรือเปล่าพี่ ค่ะ
คือเหมือนกับว่าในหนึ่งเสียหน้าท่ามกลางผู้คนไงเหมือนกับถูกรุ่นน้องอาจจะพูดเสียงดังหรือตวาดหรือว่าในไนโก้อาจจะพูดจาไม่ดีทำให้เขารู้สึกเสียหน้าหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ
แต่ นายวัญชัยพูดแบบนี้ว่าแต่ผมคิดว่าเขาน่าจะเตรียมการมาก่อนนะเพราะเขาพกปืนมาลอยกระทงทำไมอะ ค่ะ
แทนที่จะพกกระทงมางานลอยกระทงทำไมเขาพกปืน ซึ่งในหนึ่งเนี่ยตัวเขาเองเขาบอกเขาไม่ได้รู้จักมาก่อนมาเจอกันในงานนี่แหละก็เลยไม่รู้ว่านิสัยใจคอพฤติกรรมเป็นคนยังไง
แต่ไนโก้คนตายเนี่ยเขารู้จักเป็นรุ่นพี่ที่นิสัยดีแล้วก็ชอบช่วยเหลือคนอื่นขยันทำงานด้วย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

ใช่ค่ะ ไม่น่าจะมีเหตุทะเลาะอะไรกันเลยนะคะเนี่ยเป็นเพลงลอยกระทงอย่างเงี้ย
ทุกคนก็คือตั้งใจจะไปสนุกสนานกับงานเทศกาลที่หนึ่งปีมันมีแค่ครั้งเดียวอะค่ะ
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะทีมข่าวของเราไปบ้านของในหนึ่งนะคะ
ได้มีโอกาสคุยกับแม่ของในหนึ่งค่ะนางวาสนาสุดดีนะคะ
แม่ก็บอกว่าแม่เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
รับว่าลูกชายเป็นฝ่ายผิดที่ไปยิงคนอื่นตาย
แต่จริงแล้วลูกชายเป็นคนใจบุญเป็นคนดีแต่ก็ไม่ได้ถึงกับดีมากอะนะ
เป็นคนใจร้อนแต่ปัญหาคือลูกชายชอบพกปืนติดตัวตลอดค่ะ
เขาอ้างว่าต้องพกปืนเอาไว้ป้องกันตัวเวลาไปซื้อขายพระ
ก่อนหน้านี้แม่บอกว่าหมอดูเป็นแบบดูดวงอะนะ
เคยบอกบอกว่าลูกชายอายุสามสิบแปดแล้วดวงไม่ดีเลย
แต่ลูกชายไม่เชื่อยังบอกเลยว่านี่ไงอายุครบสามสิบแปดแล้ว
ยังไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยลูกชายยังเคยพูดขึ้นมาแบบนี้
ที่ผ่านมาแม่บอกว่าเคยเตือนลูกชายแล้วค่ะเรื่องของการพกปืน
ว่าโอ้โหพกปืนแบบนี้นะลูกไม่ตายก็ติดคุกแหละ

ทุกครั้งที่ออกจากบ้านแม่เตือนทุกครั้งเรื่องของการพกปืนนะคะ
วันเกิดเหตุแม่ก็บอกว่าไม่รู้ทำไมปกติเตือนทุกวัน
แต่วันเกิดเหตุแม่ไม่พูดอะไรเลย
สุดท้ายแม่ก็เลยบอกว่างั้นอยากจะฝากผ่านสื่อนี่แหละ
ฝากบอกลูกชายว่ามอบตัวเถอะโทษหนักจะได้เป็นเบา
เชื่อว่าลูกชายไม่น่าจะถึงขั้นไปคิดสั้นฆ่าตัวตายหนีความผิดอะไร
แม่ก็ฝากขอโทษครอบครัวของผู้เสียชีวิต
แม่บอกว่าเข้าใจความรู้สึกของความสูญเสียค่ะ
เพราะว่าเมื่อสามเดือนก่อนแม่เองก็เพิ่งสูญเสียสามีไป
ก็ถามลูกไปไหน ป้าจะไม่บอกใครแล้วป้าจะบอกไม่กี่คน

คุณผู้ชมคะสำหรับศพของนายเกษมศักดิ์
ที่วัดจงกลณีอำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีธุยา
ภรรยาของนายเกษมศักดิ์นางอารีบุตรสุภาพบอกว่าไม่คิดนะคะว่าต้องมาสูญเสีย
สามีไปแบบนี้สามีกับในหนึ่งก็รู้จักกันนะคะ
ไม่เคยมีปัญหาอะไรกันไม่น่าจะถึงขั้นโอ้โหลงไม้ลงมือฆ่ากันตายขนาดนี้
ก็สามีเนี่ยไปเคลียร์ปัญหา
ที่ในหนึ่งมีปัญหากับรุ่นน้องและทุกอย่างก็เคลียร์จบแต่ในหนึ่งกลับไม่จบมายิงสามีที่กำลังจะกลับบ้านเธอก็เลยมองว่าในหนึ่งโหดเหี้ยมเกินไป
สามีล้มแล้วยังยิงซ้ำอีกนะคะ
ที่สามีจะเสียชีวิตเนี่ยเขาก็ชอบพูดกับญาติญาติ
ว่าถ้าเป็นอะไรฝากดูแลลูกด้วย
ตัวภรรยาก็เลยถามในหนึ่งว่า
คือถ้าเป็นนักเลงจริงอะนะจบก็คือจบ
แต่ทำไมต้องมาทำแบบนี้นะคะแล้วก็ฝากบอกไปอีก
ในหนึ่งควรจะมอบตัวทำผิดก็ควรจะยอมรับผิด
แล้วก็อยากจะให้มากราบขอขมาศพด้วยค่ะ
เหตุเนี่ยว่าเขามีเรื่อง อะไรกันอย่างเงี้ยแล้วให้พี่เขาไปเคลียร์คนตายให้ไปเคลียร์ไปคุยกันว่ายังไง แต่ดูจากในคลิปอะเขาก็เคลียร์กันรู้เรื่องแล้ว แต่อีกคนที่ยิงอะเขาไม่ยอมหรือยังไงเขาไปหลักดักยิงด้านหลังอะพี่แล้วแฟนหนูก็ล้มลงอะ แล้วเขาก็ยิงซ้ำอีกทีนึงอะกลัวแฟนหนูไม่ตายหรอ ทำไมใจเขาไม่เหี้ยมโหดกับแฟนหนูขนาดนี้ล่ะ
ไม่ถึงใจครอบครัวหรือถึงลูกถึงหนูบ้างเลยเหรอ
คนเรานักเลงพอมีศักดิ์ศรีพอคุยก็จบ
ไม่ต้องมากางไม่ต้องมาบอกว่าข้ามีอิทธิพลว่าข้ามีอะไรอย่างนี้
ไม่ต้องหรอกคนเรานักเลงคุยกันรู้เรื่อง
แฟนหนูก็คุยกันรู้เรื่องเขารู้เขามีครอบครัวแล้ว
เขาไม่มายุ่งคุ้มเกี่ยวกับอย่างนี้หรอก
ต้องเลี้ยงลูกสามคนเรื่องกำลังเล็กเป็นคนเหลาหลักหัวตอน
ที่เขาต้องดูแลครอบครัวเขาตายจากไป
แล้วเขาจะชดใช้กับครอบครัวหนูยังไง
เขาจะปล่อยลอยนวลอยู่อย่างนี้เหรอ
นี่นะคะก็เป็นเสาหลักของครอบครัว

ครอบครัวก็ยังไม่มีกำหนดพิธีชาปนกิจนะคะ
ส่วนความคืบหน้าทางคดีตำรวจอยู่ระหว่างรวบรวมหลักฐาน
เพื่อขออนุมัติศาลออกหมายจับ
นายกิติศักดิ์สุดดีผู้ก่อเหตุนะคะ

พยายามฆ่าพาอาวุธไปในที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตค่ะ